ดิฉันมาดูฝูงปูมดแดงที่อ่าวพังงาบ้านโคกไครค่ะ
แต่ดูเหมือนว่าจะเกอร์เพราะว่าช่วงนี้ภาคใต้ฝนตกกระหน่ำลงมาตลอดต่อเนื่องเลยนะคะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศ
ให้คุณผู้ชมได้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะ
และล่าสุดเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงอยู่ที่พื้นที่ประเทศลาว
แต่ว่าก็ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในหลายพื้นที่ก็คือแถบภาคเหนือภาคอีสาน
รวมไปถึงภาคตะวันออกด้วยถามว่าภาคตะวันออกนี่อยู่ไกลจากพายุทำไมโดน
เพราะว่ามันมีแรงดึงจากลมนั่นเองนะคะทำให้ลมทั้งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ลมตะวันออกพัดผ่านขึ้นไป
ทำให้บริเวณที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะมีฝนตกนั่นเองค่ะ
ดูจากโมเดลตรงนี้แล้วนะคุณผู้ชมจะเห็นหย่อมตัวแอลเนี่ยสามจุดด้วยกัน
ด้านบนนั้นคือนางกานะคะส่วนอีกพื้นที่หนึ่งนั่นก็คือตัวแอลด้านฟิลิปปินส์นะคะ
นั่นก็คือโซเดลที่ต้องจับตามองเพราะว่าคาดว่าในช่วงวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ย
เดี๋ยวโซเดลก็จะเคลื่อนเข้ามาที่ประเทศไทยแล้วนะคะดูลักษณะของมวลอากาศเย็นกันบ้าง
นี่คือโมเดลจำลองอากาศเย็นพื้นที่สี สีอ่อนๆเนี่ยค่ะ
เขียวอ่อนอ่อนขาวนี่คืออากาศเย็นนะคะเดี๋ยวจะแผ่ลงมาจากจีนมาเรื่อย
เพราะฉะนั้นจะสัมผัสได้ถึงว่าช่วงนี้ภาคเหนือบางพื้นที่มีอากาศเย็น
แต่ว่าอากาศเย็นนี่แหละค่ะกดลงมาทำให้ภาคเหนือเนี่ยฝนน้อยนะคะ
ความความเย็นเนี่ยนะคะทำให้ฝนเนี่ยตกไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นค่ะก็จะมีเพียงบางพื้นที่เท่านั้นที่จะตกหนักนะคะ
แถบจังหวัดอีสานตอนบนนะคะรวมไปถึงภาคเหนือบางจังหวัด
อย่างเช่นอุตรดิษฐพิสุนุโลกนั่นเองแต่ถ้าหากว่าต้องจับตาค่ะ
ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะบ่ายวันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้
ฝนจะตกกระจายทั่วประเทศเห็นไหมคะพื้นที่สีเขียวสีเหลืองนี่คือฝนตก
ค่อนข้างหนักเลยนะคะระมัดระวังเรื่องของดินโคลนถล่มน้ำป่า
และหลากน้ำท่วมฉับพลันกันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะ
ให้เฝ้าระวังวันนี้วันที่สิบห้ายาวต่อเนื่องไปถึงยี่สิบตุลาคมเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นั่นก็คือลมประจำฤดูที่มีอยู่แล้ว
แต่มันมีกำลังแรงมากขึ้นก็ส่งผลกระทบทำให้ฝนในภาคใต้ตกหนักคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
เรือเล็กงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะขณะที่ยังมีร่องมรสุมพาดผ่านตอนกลางของประเทศ
ก็ยังคงทำให้ฝนตกแล้วยังมีอิทธิพลจากพายุที่สลายตัวลงด้วย
เพราะฉะนั้นค่ะรับฝนกันชุ่มฉ่ำฉ่ำเย็นกันทั่วหน้า
รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันด้วยนะคะโอกาสเกิดฝนก็เป็นช่วงบ่ายค่ำ
แล้วก็ตกต่อเนื่องจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะส่วนใครจะไปเที่ยวภาคใต้ช่วงนี้
ก็คงจะต้องพักไว้ก่อนนะคะเพราะว่ามรสุมแรงเหลือเกิน
จะเที่ยวทะเลเดินชายหาดก็อาจจะไม่สนุกเท่าไหร่

อย่างไรก็ตามดูแลรักษาสุขภาพแล้วกลับมาเที่ยวกันใหม่นะคะ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ไปเที่ยวทะเลไปดูทะเลไปนอนไกวเปลริมเลบ้านเรา